โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
หลายคนวันนี้เนี่ยพอตื่นมาตอนเช้า

หมอกหรือเปล่าอากาศมันเย็นหรือเปล่า
เราจะสูดอากาศไปได้อย่างเต็มที่ไหมคุณผู้ชมคะ
ที่เห็นเนี่ยมันคือฝุ่นนะอย่าไปหลงคิดว่าเป็นหมอกของอากาศหนาว

ก็จะมาในช่วงของหน้าหนาวอากาศมันปิดนะ
แล้วก็มีฝุ่นต่างมันก็ทำให้ฝุ่นมันอยู่ในอากาศ
บางท่านอย่างที่บอกไปว่าคิดว่าเป็นหมอกควันเอาหน้ากากออกแล้วสูดอากาศเข้า
วันนี้ในกรุงเทพมหานครอากาศเป็นพิษต่อสุขภาพเยอะแยะหลายพื้นที่เลยนะครับ
ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศก็ออกว่า
ตอนนี้หกสิบเก้าพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเกินค่ามาตรฐานไปแล้วนะ
คำนี้นะคุณผู้ชม หกสิบเก้า พื้นที่เกินค่ามาตรฐาน
ค่ามาตรฐานของทางสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ นะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเกินห้าสิบขึ้นไปเนี่ยคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
แต่ว่าวันนี้ที่เขาตรวจวัดเนี่ยค่ามันอยู่ที่ตั้งแต่ ห้าสิบสอง ถึง แปดสิบสอง ไมโครกรัม
ใช่ครับมีสิบพื้นที่น่าเป็นห่วงสูงสุดในกรุงเทพมหานคร
หลักที่ต้องแจ้งเตือนกันก็มีน้องแขมนะ
แถวถนนมาเจริญเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดเนี่ยก็เยอะนะแปดสิบสองนะฮะ

คลองสามวานี่แปดสิบเลยนะครับก็เกินไป

แถวซอยลาดพร้าวเก้าสิบห้าอันนี้ก็สักประมาณเจ็ดสิบแปดได้

อันนี้ดิฉันเข้าไปดูในแอร์โฟไทย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีส้มเนี่ยความหมายของมันก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เห็นไหมคะมันก็จะเป็นตัวเลขแบบหลักร้อยนี่บางจุดนี้เป็นสีแดงด้วย
ส่วนอีกเว็บหนึ่งที่ดิฉันเข้าไปดูก็คือทาง แอร์วิชวล
ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครคืออยู่ที่
ก็ถือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
อันนี้คือเป็นอันดับที่สิบหกของของโลกแล้วนะ
ยังไงก็ระวังกันด้วยวันนี้อัปเดตการข่าวแรกเลยเรื่องของคุณภาพอากาศ ใช่